ว่ามันเกิดจากความผิดพลาดในการเข้าเกียร์
เบรกมีปัญหาหรือเป็นเรื่องของพูดผีปีศาจ
ที่มันอยู่ในรถคันนี้ที่ทำให้รถมันถอยมา

กับเจ้าของรถที่เขาพยายามปิดประตูบ้านอยู่นะฮะ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ๊ย โอ๊ย
อ้าว
เธอร้องตะโกนให้ลูก

ษณะคือไม่ได้ตั้งล้อตรงแต่
ดูแล้วเนี่ยเกียร์ก็น่า

ขึ้นมาแล้วรถมันก็ถอยมาเอง
แบบนี้แล้วก็มาทับ

ชมว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจากอะไรแต่ผู้

มันจอดนิ่งก่อนแล้วค่อย

ว่ามันเกิดจากอะไร

แล้วก็เกียร์ก็ถอยหลังแบบนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างนะฮะ
แต่ว่าโชคดีที่เธอไม่ได้ถึงขั้นกับเสียชีวิตนะฮะ
แต่บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องศัยศาสตร์กันไปแต่ว่าอันนี้มันก็พิสูจน์ไม่ได้
หรือว่าดึงเบรกมือดีไหมหรืออย่างไรแล้วก็ตั้งรอให้มันตรงด้วยอะไรแบบ
ก็เอามาเตือนกันเป็นอุทหรณ์ในช่วงเช้าของวันนี้
เราก็ไม่มั่นใจว่าตรงจังหวะที่ไฟมันกระพริบ

ไฟถอยไม่ติดไฟถอยก็ไม่ติด
ถ้าเกิดเข้าเกียร์พีไฟถอยต้องติดแต่มันไม่ติด
แต่มีจังหวะที่ไฟกระพริบเป็นไฟฉุกเฉินกระพริบ

คนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องศัยศาสตร์หรือเปล่า

ก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็ระวังกันด้วย